คนสู้ชีวิตในวันนี้จะพาไปดูเส้นทางชีวิตของคุณกันคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เขายึดอาชีพเป็นแม่ค้าขายข้าวไข่เจียวขายกับข้าวถุงนี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะหาเงินมาดูแลน้องแก้มหอมลูกสาวที่พิการอยู่
เรื่องราวของคุณกันจะเป็นยังไงติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต

คือจะไม่มีเนื้อสมองตอนที่ตั้งคันนะนะ
ทำให้แบบว่าไม่ไปสั่งงานที่ทำให้น้องเดินวิ่ง

พอตอนหลังมาก็จะมีแทรกซ้อนเข้ามาเรื่อย
เหมือนกับว่าสะโพกหลุดบ้างมีโรคลมชักบ้าง
เป็นอดีนอยใต้โพงจมูกโต

แต่ว่าพอมามีน้องเราก็ไปตรวจ
ตามที่หมอเขาให้เราไปตรวจนั่นแหละ
แต่ว่าเราก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของเด็กอะเนาะ
แต่เรากลับโทษว่ามันเป็นความผิดของเราเอง
เราควรที่จะต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าไปทำร้ายเขา

คือหยุดทำงานกลางคืนหยุดกินเหล้าหยุดสูบบุหรี่หยุดทุกอย่าง

เมื่อก่อนตอนแรกนั้นก็เหนื่อยมากอยู่

ความรู้เรื่องการทำอาหารเรื่องการอะไรเราไม่มีเลย
เราได้แต่ใช้ชีวิตแบบสุขสบายในการทำงานกลางคืน
พอเรามาต้องมาอุ้มลูกไปเก็บขยะขาย

มันเหมือนกับว่าเราอยู่บนที่สูงแล้วเราตกลงมา

เคยมีครั้งหนึ่งที่เราหนักสุด
นั่นคือเราคิดจะจบทุกอย่างแล้วเราไม่ไหวแล้ว

เรากินยาแล้วก็ไปกับลูก
เชื่อไหมว่ายาที่จะกินยังไม่มีตังค์ซื้อ

เพราะว่าเขาเองก็ยังสู้เลย

แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ

จนมาแบบเออเริ่มมามีโรงมีร้านมีอะไร
ตอนแรกขายแต่ข้าวไข่เจียวมันก็ตอนแรกมันก็ขายดี

แล้วก็เปลี่ยนมาขายแกงถุงบ้าง

แล้วก็มาทำพริกแพงมาทำน้ำพริกผักต้ม
ตอนนี้มาเป็นปลานึ่งปลาเผาตัวเล็ก
พอมาตอนนั้นก็เริ่มได้ทุนมาได้อะไรมา
เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะต้องดีแน่นอนเลยเราก็กู้หนี้ยื
สินมาเลยบวกกับทุนที่เรามีทำร้านอาหารตามสั่งโควิดลงตุ้มไปอีก หนูก็พยายามที่จะโพสต์โพสต์แบบว่าเออเนี่ยใครอยากแบบสั่งข้าวกล่องไปแจกเนาะก็สั่งกับเราได้นะ
สั่งแกงถุงไปแจกได้นะเราไปแจกให้เราก็ขับรถไปแจก

ตามผู้ป่วยติดเตียงที่เรารู้จักเนาะเราก็เอาไปแจก

อยู่กับลูกเหมือนกับว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
หวังแค่ว่าวันนี้มีเงินพาเขาไปหาหมอ

ให้เขาแบบมีกินมีอะไรแบบแข็งแรงอยู่กับเรา
ยิ้มให้เราตื่นมายิ้มให้เราก็มีความสุขแล้ว

เราก็ต้องสู้ในเมื่อในเมื่อเขาเกิดมาแล้ว

เพราะว่าเขายังสู้เลยอะเราจะไม่สู้ได้ไงอะ
ขอให้แบบว่าสู้กันต่อไป

โอ้โหต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ที่สู้จริงนะคะ
ยังไงเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่กันด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้น้องแก้มหอมสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะไปอุดหนุนข้าวไข่เจียว
กับข้าวถุงหรือว่าอยากจะสั่งเป็นข้าวกล่องอย่างนี้
แจกไปทำบุญอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ

หรืออยากจะไปอุดหนุนที่ร้าน

ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเลยจ้า
สู้เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ค่ะ